เรื่องของสองพศพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
ก่อนหน้านั้นโอ้โหคนเข้าไปดูไลฟ์สดของสองพศจำนวนมากนะครับ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าออกมา
ปรากฏว่าเมื่อท่านสองพศท่านได้พูดถึงสิ่งของ
หรือสินค้าที่ญาติโยมส่งมาและปรากฏสินค้าวางเต็มหน้าโต๊ะเลย

กลายเป็นประเด็นดราม่าว่าท่านรีวิวสินค้าหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ ครีม อันนี้ยาสีฟันฮะ บางคนบอกพูดถึงแต่ไม่ค่อยได้ใช้แต่เราใช้จริงๆคือใช้ยาสีฟันยี่ห้ออื่นแหละมาแล้วมันก็ร้อนปากกันนะแต่พูดตรงนี้แล้วร้อนจริงๆนะร้อนเลยก็เลยอะ เข้ามาสนับสนุนพูดง่ายๆอุปถัมภ์ ครับพระอาจารย์ อุปถัมภ์
เราก็เลยได้ใช้จริงๆ แล้วก็ใช้ตลอดยี่ห้ออื่นก็ก็นอนตายกันไปปกติพี่จะสลับใช้ไปเรื่อยๆทุกหลอดกลัวน้อยใจ คือเป็นคนกลัวสบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน
อุปกรณ์เครื่องใช้น้อยใจถ้ามีห้าอย่างใช้ห้าอย่าง

ที่มีการโอ้ดราม่าเลยนะฮะ
สำหรับการไลฟ์ของทั้งสองพศนะเมื่อกี้

ทีนี้มีไลฟ์แบบรูปเดียวด้วยคือพระมหาสมปอง
ท่านก็บอกแล้วว่าโอ้โหหยิบจับสิ่งของจากที่ญาติโยม
ได้ถวายมานะฮะเดี๋ยวจะไปบริจาคเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่
แต่ว่าพอหยิบจับสิ่งของเท่านั้นแหละ
คนก็เลยดราม่าว่าเป็นการรีวิวสินค้าหรือไม่นะครับ
เรื่องนี้นายสิบบวรแก้วงามนะครับ
ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็ได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าว
บอกว่าในกรณีนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนา

เพราะว่าผู้ที่กระทำเป็นพระสงฆ์นะครับ
อย่างเดียวที่ทางสำนักพุทธทำได้ก็คือการส่งเรื่อง
ไปให้ทางคณะปกครองในการดำเนินการนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ต้องรอฟังนะฮะ
รอฟังการตรวจสอบจากทางคณะปกครองสงฆ์
ว่าจะมีมติออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวของเราก็ได้กราบนามัศกาล
ขอโทรศัพท์ไปสอบถามนะพระมหาสมปองและพระมหาภัยวัน

แล้วก็ได้คำตอบว่าสิ่งที่มีการพูดออกไลฟ์สดนั้น
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้
คือบางร้านเขาขายสินค้าไม่ได้เลย
อย่างน้อยได้ใช้ช่องทางการไลฟ์สดของสองพศของหลวงพี่ช่วยด้วย
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนมากที่สุดนะครับ
ขณะที่ยังยืนยันว่าจะไลฟ์ในการช่วยเหลือประชาชนต่อไป
จนกว่าสถานการณ์คลี่คลายลงนะฮะก็ฟังเสียง สอง พศกันหน่อยนะ ครับ อ๋อมีคนฝาก ปากกามาให้พระอาจารย์อันนี้ก่อนฮะ โควิดคนขายของไม่ได้เลยเจ๊งกันละเนระนาดก็ไม่เห็นใครจะช่วยได้แล้วเขาเห็นเราไลฟ์เขาอะไรเขาก็ส่งมาให้หลายอย่างเนี่ยส่งมาให้ฟรีเลยส่งมาถวายพระเพราะขายไม่ได้ขายไม่ออกเนี่ยแล้วพอเราออกไลฟ์ก็มีคนอยากจะช่วยอุดหนุน หลังวันนี้ที่คน ด้วยความปรารถนาดี
บอกมาเตือนมาก็เรื่องความเหมาะสมมากไปไหมรกไปไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าด้วย
เดี๋ยวคนจะนี้จากบรรยายธรรมเดี๋ยวคนจะรู้สึกว่าไม่อยากฟัง
เป็นห่วงเรื่องนี้แล้วก็ภาพลักษณ์อะไรต่าง
เราก็ให้พอเหมาะผสมนะฮะ มากไปก็ว่าไป
อาตมาก็พูดกับตัวเองอยู่น้องก็เตือนหลายครั้ง
เราก็น้อยสมแต่ก็ช่วยอะไรโยมได้ถ้าเหมาะถ้าสมก็ช่วยต่อ
อยากช่วยอยากช่วยโยมด้วยช่วงโควิดอย่างนี้เจริญพร
ทั้งสองปศท่านก็บอกว่าเจตนาของท่านเป็นแบบนี้นะฮะ

ก็เป็นเรื่องที่มีมุมมองหลายมิตินะคะ
ทั้งเรื่องของเจตนาเรื่องของความเหมาะสมเรื่องภาพที่แปลกตาด้วย